ไม่ว่ายน้ำนะแหวกไหว้กลางอากาศนะครับ
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมนะไปดูการแข่งขันกระโดดร่มของกองทัพไทยนะครับ

ซึ่งงานนี้มีดาราโดยเฉพาะคุณเล็กฝันเด่นนะนะฮะ
ไปร่วมกระโดดด้วยสลับชื่อกันระหว่างฝันดีกับฝันเด่นนะ

คุณใหญ่ฝันดีไม่มาปล่อยให้คุณเล็กฝันเด่น

แวกว่ายอยู่กลางอากาศแบบนี้นะครับ
คุณฝันเด่นจัญญาธนากรดารานักร้อง
แบบแทนดัมหรือ ว่าการกระโดดที่มีครูฝึกลงมาด้วยนะครับอืม
โดยใช้สายรัดล็อกตัวติดลงมากับนักดิ่งพระสุธากองทัพอากาศที่มีประสบการณ์สูง
งานนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างสีสันนะครับเจ้าตัวก็ออกลีลาแหวกไหว้กลางอากาศ
กับพี่เลี้ยงอย่างเต็มที่ใบหน้าเมื่อสักครู่นี้เห็นมีความสุขสนุกสนานเลยนะครับ
ในงานแข่งขันกระโดดร่มกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดขึ้นครั้งที่ สี่สิบเก้า แล้ว
แล้วก็เป็นการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับ
งานนั้นจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง คือเมื่อวานนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ
โดยในประเภทบุคคลที่ได้ลำดับที่ดีที่สุดลำดับที่ หนึ่งถึงห้า
ทั้งชายและหญิงจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย
ไปร่วมแข่งขันในระดับนานาชาติอีกด้วย
โอ้โหนี่เป็นร่มซ้อนกันสามร่มเนี่ยสวยนะ

แต่แบบนี้ต้องฝึกฝนกันเป็นอย่างดีนะ

โอ้นะครับสวยงาม
ใครที่ไปที่สัตหีบชนบุรีก็สามารถไปชมกันได้นะครับ